พาคุณผู้ชมมาที่บริเวณท่ารถตู้ต่างจังหวัดตรงข้ามหน้า
กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มทยอยเดินทางมาตรงนี้แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดขนาดนี้
บริเวณท่ารถตู้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มมวลชนเริ่มทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เวทีเริ่มประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มให้มวลชนที่มาอยู่จุดนี้นั่งกับพื้นแล้ว
แล้วก็มีการนำเครื่องขยายเสียงลำโพงนะครับมาหนึ่งตัวแล้วก็มีการปราศัยอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
เห็นได้ว่ามวลชนก็เริ่มเดินทางกันมาเรื่อยมีการประสัยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มีการประสัยของสิบเอกนรงชัยอินทกวีนะครับหรือหมู่อามที่เคยออกมาเปิดเผยเรื่องของการทุจริตเบี้ยเลี้ยง
ภายในกรมสัมภวุฒิทหารบกนะครับก็ได้มาร่วมชุมนุมแล้วก็ปราศัยด้วยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ส่วนขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณสะพานลอยนะครับตรงท่ารถตู้ซึ่งก็เป็นจุดที่สื่อมวลชนปักหลักกันอยู่บริเวณนี้
มีการรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็เมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาทางเทศบาลเมืองรังสิตได้นำกล้องวงจรปิดสามตัวนะครับ
มาตั้งไว้เพื่อจะดูแลความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาดูแลความปลอดภัยตรงจุดนี้ด้วยจะเห็นได้ว่าไกลๆอยู่บริเวณนู้นนะครับจะเห็นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ สี่ถึงห้า นายนะครับยืนควบคุมดูแลความปลอดภัยอยู่บริเวณนั้น
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้ที่บอกว่าจะมีการนัดชุมนุมกันบริเวณท่ารถตู้ ต่างจังหวัด ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับตอนนี้มวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางมาจุดนี้กันแล้ว ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างหลังกันหน่อยนะครับบริเวณสะพานลอย ที่จะเชื่อมต่อไปยังห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็มีกลุ่มมวลชนนะครับ
เดินทางกันมาอยู่บริเวณนี้แล้วแล้วก็มีการเรียกมวลชนที่อยู่บนนี้ให้ลงไปสมทบข้างล่างด้วย อย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นภาพสดขณะนี้มวลชนก็ยังเดินทางกันมาอยู่นะครับแต่ว่าการจราจรด้านล่างยังคงเป็นไปตามปกตินะครับไม่ได้มีการนำมวลชนลงไปปิดถนนแต่อย่างใด รถทุกช่องทางยังคงเปิดให้ใช้การได้
นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้ที่ท่าเรือรถ ตู้ ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับแต่คุณผู้ชมก็ยังต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามวลชนก็ยังมีการทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
ตำรวจก็มีการจัดเจ้าหน้าที่กำลังนะฮะดูแลเรื่องการจราจรด้วย
นี่เป็นภาพตอนนี้มวลชนเริ่มทยอยเดินทางกันเข้ามาก็มีแกนนำนะครับ เป็นแกนนำประชาชนใครอยากขึ้นไปปราศัยก็สามารถขึ้นไปพูดคุยได้
นี่นะครับบรรยากาศก็เริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อย
นี่เป็นบรรยากาศที่นี่ครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
ครับขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามการชุมนุมในหลายพื้นที่ในวันนี้นะครับ
ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปกับรายการพิเศษของทางไทยรัฐทีวีครับและนี่คือ Breaking News ครับ